คนสู้ชีวิตวันนี้ขอพาไปทำความรู้จักกับคุณยายประสินนะคะ
คุณยายเป็นหญิงชราที่หัวใจแกร่งมาก
เพราะว่าคุณยายจะออกขายข้าวต้มมัดกับขนมเทียน
เรื่องราวของคุณยายจะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วงคนสู้ชีวิต
เกิดเป็นคนคิดว่ามันคงไปตายดิ้นรนเล
ตาก็ชอบถามขายดีไหมเขาขายไม่ดีเลย
ทำกิน ตอนนี้คุณคุณตาป่วยเป็นอะไรครับ

ปีฝ่าแหละก่อนนี้ก็เป็นช่างตัดผม
แกสายตาแกมองไม่เห็นไงแกก็เลยไปช่วยยายทำขนมนี่
ขาก็ไม่ดีขาก็เป๋ข้าง
ป่วยก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้

ก็ต้องทำใจอะตอนนี้ยิ่งหนักกันเลย
เมื่อเช้ามืดนี่โอ้ยทำขนมก็ทำถ่ายท้องก็ถ่าย

ทีตีหนึ่งตีสองเรียกแล้วแกปวดท้อง

อย่างง่ายก็ลำบากเลยนะลำบากก็ต้องทน

แกเหงายายขายของนะเก็บตังค์ซื้อแก

ถ้ายายไม่ทำตะก้นก็แย่ก็ต้องทำ
ตาเขาบอกว่าเดี๋ยวแกไม่อยู่สักคนนึง
ข้าก็ไปอยู่แล้วยายก็บอกเขา
ก็ต้องอยู่สิไปอยู่กับใครอยู่ดูแก
ก็ว่าอยู่ไปอย่างนี้แหละ

นางพัดขึ้นมาก็พัดแล้ว
ก็เข็นไปทีพอใกล้ถึงไปเที่ยว

เช้ายายก็ออกอีกสองเวลา

ขายถึงทุ่มฝ่าสองทุ่มฝ่า
ไม่มีคนก็เข้าบ้านไม่มีคนเดินเข้าบ้าน
ถ้าตอนเช้าก็ตีห้าออก
ตีสี่ตื่นแล้วเตรียมรถเตรียมของแล้ว
ตาก็ชอบตามันขายดีไม่พอ
ขายไม่ดีเลยเราว่าอย่างนี้
ลมไม่ดีเวลาขายไม่ดีลมไม่ดี
แต่วันนี้ขายไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องขายดีอะ
เราก็ปลอบใจตัวเองใช่ไหม แล้วอย่างเงี้ยคุณยายเคยเจอแบบโดนโกงหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม โอ้ย บ่อย ซื้อไปเลยนะไว้ก่อนนี้ยายหกสิบเจ็ดสิบบาท

คิดแต่ว่าสู้เลยไป
ต้องสู้สู้มันจนเสีย
เกิดเป็นคนคิดว่ามันคงไม่ตายดิ้นรนเรื่อยไป
ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นตะคนละ
คนต่างก็ทำไม
อย่าไปท้อแท้ลูกต้องสู้

ชนะ โอ้โหคุณยายสู้มากนะ
สู้สุดเหวี่ยงสู้ไม่ถอย

แล้วคุณยายก็สู้เพื่อสามีด้วยนะคะ
ยังไงใครที่สนใจอยากจะอุดหนุน

คุณยายจะขายอยู่ที่ซอยเทศบาลบางปูเก้าสิบ

คุณยายจะขายอยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซี

คือคุณยายแกไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ

ตรงนี้พิกัดคุณยายจะขายอยู่แบบนี้นะคะ
ตรงข้ามมินิบิ๊กซีซอยเทศบาลบางปูเก้า
ตั้งแต่บ่ายสามโมงไปก็ลองไปดูกันได้

และเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะคะ